เมื่อวานนี้นักตบสาวไทยสู้กับจีน
สนุกมากนะครับผมไม่คิดว่าจะออกมาสูสีขนาดนี้

เป็นการชิงแชมป์ในกลุ่มอีเป็นการเล่นในรอบสอง
ไทยชุดน้ำเงินเจอกับจีนเจ้าภาพ ต่างคนต่างชนะมาสองนัดเท่ากันนะครับ
แรกเนี่ยจีนชนะไปก่อน ยี่สิบห้า สิบสี่ จากนั้นไทยมาเล่นแบบคอมไบนะครับ
เป็นการรูปแบบผสมแล้วก็ชนะในสองเซตต่อมา ยี่สิบห้า
ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วเซตสี่จีนไม่ยอมนะครับ
ตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตนะครับชนะยี่สิบห้าสิบสี่
แล้วก็สุดท้ายนะครับมาเล่นเซตที่ห้าเล่นกันสิบห้าแต้ม
จีนก็เฉินชนะไทยไปได้สิบห้าสิบสามนะครับทำให้ไทยแพ้ไปสองต่อสาม
เซตน่าเสียดายมากนะครับเป็นอันดับสองของกลุ่มอี
จีนก็เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันรายการนี้นะครับโดยจะหยุดพักการแข่งขันหนึ่งวันนะครับ
ก่อนจะลงแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายไทยจะเจอกับไต้หวันนะครับ
ในวันเสาร์นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด ขออภัยนะครับ
จะนำเทปที่การแข่งขันมาสิเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวติดตามได้นะครับในวันต่อไปนะครับ
ขันกันต่อด้วย มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
รุ่นสิบเก้าปีที่ผมบอกไปนะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมแข่งขัน
แชมป์เอเชียที่ประเทศพม่ายี่สิบแปดมีนาคมถึงห้าเมษายน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าเก็บตัวมาเกือบสองเดือน
ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่การรับแล้วก็การลุกกลับนะครับแบบรวดเร็ว
รวมถึงการลงทีมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในทีม
ส่วนการแข่งขันนะครับภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะตัดตัวให้เหลือสิบสองคนสุดท้าย
แล้วก็เดินทางไปพม่าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับ